เอามาดูเรื่องของพ่อลูกคู่หนึ่งนะฮะ
นี่ลูกโตแล้วโตเป็นนุ่มแล้วนะครับ
แต่ทีนี้ลูกติดยาเสพยาบ้าติดยาบ้า

และที่สุดแล้วมันก็กลายเป็นคลิปคลิปหนึ่งที่คนดูกันเยอะแยะไปหมดเลยนะ
เป็นคลิปที่ ผู้เป็นพ่อเนี่ยโพสต์ลงในโลกออนไลน์นะครับ
ต้องการให้เห็นพฤติกรรมของลูกชายที่ติดยาเสพติด
ถึงขั้นที่พ่อต้องก้มกราบลูกเพื่อขอให้เลิกยานะ
ท่านดูคลิปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเล่ารายละเอียดให้ฟังนะครับ
ขอโทษครับท่านผมจะกราบตีนท่าน ต่อไปนี้ไป ไม่ไม่ได้ครับผมจะลงกราบตีนครับ นะครับ นี่นะครับ ขอโทษครับ ขอโทษครับประตูนรกเปิดหน่อยนะครับประตูนรกเปิดหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ ผเอาลงเอาลงนะ เอาลงนะ เอาลงนะ มจะกราบตีน
เสื้อลายที่กราบเนี่ยคือพ่อนะค่ะ
เสื้อขาวที่ชี้หน้าอยู่เนี่ยนะอันนี้คือลูกชายนะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์ในครั้งนี้ก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะในโลกออนไลน์นะฮะ
เป็นคลิปที่มีผู้ชายคนหนึ่งได้ก้มกราบเท้าลูกชายตัวเอง
แล้วก็ร้องเหมือนกับประมาณว่าขอโทษครับท่าน ผมผิดไปแล้วที่ทำให้ท่านเกิดมา
ลูกชายก็บอกว่าอย่ามาขวางนะพยายามตรงปรีเข้ามาจะทำร้ายพ่อด้วยนะครับ
มาทำร้ายพ่อใช้หมวกกันน็อกฟาดพ่อด้วย
คนที่อยู่ในคลิปก็ต้องเข้ามาห้ามปรามคนที่เป็นลูกนะ
ผู้ที่เขา เอาคลิปไปเผยแพร่ในโลกออนไลน์เนี่ยก็คือคนเป็นพ่อเองนั่นแหละนะครับ
บอกว่าต้องการให้สังคมเห็นว่าลูกชายเนี่ยติดยาบ้าอย่างหนัก
มาขอเงินตัวเองไม่ได้ก็ทำร้ายร่างกาย
แล้วก็ไปแจ้งความไว้ที่สอนอสุทธิศาด้วยนะ
เพราะต้องการให้ตำรวจเอาลูกไปบำบัด
ไม่ได้ว่าต้องการให้ตำรวจถึงขั้นมาจับกลุ่มดำเนินคดีเรื่องมาทำร้ายร่างกายอะไรเขา
แต่อยากให้ตำรวจมาช่วยลูกชายหน่อยต้องการให้พาไปบำบัดนะครับ
วันนี้ครับท่านผู้ชมครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุข
ก็เลยไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากชายคนที่ก้มกราบลูกในคลิป
เขาเปิดเผยว่าเมื่อวานนี้ลูกชายขี่จักรยานยนต์จากบ้านพักย่านลาดพร้าว สี่สิบแปด
ที่วินรถตู้ที่เขาดูแลอยู่อยู่ย่านปฐุมวัน
พอไปถึงก็ไปเที่ยวขอเงินจากคนขับรถตู้ในวินที่เขาดูแลอยู่
เขาก็เลยไปเตือนลูกก็ไม่พอใจ
ที่สุดแล้วเห็นท่าทางเอาไม่อยู่แน่ก็เลยตัดสินใจก้มกราบเท้าลูกชาย
เพื่อให้หยุดพฤติกรรมในการยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
แต่ลูกชายก็ไม่พอใจเข้ามาทำร้ายร่างกายเขา
ชกเขาเข้าที่ใบหน้าแล้วก็ใช้หมวกกันน็อกฟาดเขาด้วย
คือตัวคนที่เป็นพ่อเนี่ยบอกว่าเขายอมรับว่า
เขาไม่ได้เลี้ยงดูลูกชายคนนี้มาตั้งแต่เล็ก
เพราะว่าปู่กับย่าเนี่ยเอาไปช่วยเลี้ยงเพราะตอนนั้นเมื่อก่อนเขายากจน
แต่ปัจจุบันฐานะเขาดีขึ้นแล้วมีกิจการมีวินรถตู้รถบัส ก็
ลูกก็โตก็เอาลูกมาดูแลนะ
แต่ลูกชายเนี่ยติดยานะแล้วก็ชอบมาขอเงินคนในวิน
ลูกชายเมื่อก่อนเนี่ยนะครับยังพอจะฟังเขาบ้าง
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ฟังแล้วคลุ้มคลั่งทำร้ายร่างกาย
คงไม่พอใจที่เขาห้ามเรื่องไปขอเงินจากคนขับรถตู้ในวิน

ก่อนหน้านี้ลูกชายเป็นคนดีช่วยเหลือครอบครัวทำงาน
เรียนจบถึงจบวิศวะนะเป็นที่รักของทุกคน
ติดยาบ้าในช่วงสามสี่ปีที่ผ่านมานี่แหละ
นิสัยนี่เปลี่ยนไปเลยงานการไม่ทำ
เขาเหนื่อยแล้วก็ท้อใจมากอยากได้ลูกชายคนเดิมกลับมา
เรื่องที่เขาทำตัวไม่ดี
เรื่องนี้ทำตัวไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดเกี่ยวกับยาเสพติดนี่แหละ
ขอให้เลิกแล้วก็ขอให้หยุด
แล้วก็พยายามบอกเขาว่าพอแล้วตั้งสติเถอะ
เราเริ่มต้นกันใหม่ เราเริ่มต้นกันใหม่ดีกว่า

ยาไงครับ ลูกผมไม่ได้เป็นอย่างนี้

ความรู้สึกของเรากับลูกเราณขณะนี้เป็นยังไงคุณพี่

ผมไม่ต้องการคนอื่นมาประจาน
ผมไม่ต้องการคนอื่นมาว่าลูกผม

มันไม่มีทางไหนอะที่จะหยุดเขาได้
ถ้าเกิดว่าเป็นเถียงไปอะไรไปมันก็จะไม่จบ
มันก็จะบานปลายเราต้องการทำให้เขาหยุด

คิดได้ขนาดนั้นเวลานี้คือก้มกราบให้เขาหยุด

ก็เวรกรรมของผมเท่านั้นเอง

เขาก็ไปแจ้งความไว้ที่สอนอสุทธิศาล
ดูจากบันทึกการ ให้ปากคำอะไรต่างนานาเนี่ย ซึ่ง
ผู้ที่เป็นพ่อเนี่ยอายุห้าสิบแปดแล้ว
ส่วนลูกชายอายุสักสามสิบได้นะฮะ
ก็พอได้เรื่องได้ราวนะครับ

ซึ่ง ลูกชายเขาอยู่อะนะ
ก็ไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น

ตำรวจสอนอสุทธิศาลกระจายกำลังกันอยู่ที่บริเวณบ้านแล้วนะครับ
ตำรวจบอกว่ากำลังเจรจาอยู่
จะพาลูกชายที่ติดยาไปบำบัด
โดยมีพันธุ์ตำรวจเอกเติมเผ่าสิริภูบาล
ภูมิกับการสอนอสุทธิศาลนี่มาด้วยตัวเองเลยนะครับ
ก็มีการมาพูดมาคุยนะครับ
เอาทั้งพ่อทั้งลูกนี่แหละนะครับไปคุยกันนะครับ

ฝ่ายผู้ที่เป็นพ่อก็ออกมานะฮะ
ก็มาขอบคุณภูมิกับสนสุธิศาล

เขาก็หวังว่าอยากจะได้ลูกชายคนเดิมกลับมา
เขายังรักยังให้อภัยลูกชายคนนี้เสมอ
คือระหว่างที่พ่อให้ข้อมูลอยู่เนี่ยนะ
ลูกชายยืนฟังอยู่ด้านหลัง

เห็นอย่างนี้ก็เลยออกมาบอกกับผู้สื่อข่าว

ผมเนี่ยไม่ได้เคารพนับถือคนที่เป็นพ่อเลยนะ
เนื่องจากพ่อไม่เคยเลี้ยงดู
ไม่เคยส่งเสียอะไรเขาเลยตั้งแต่เด็ก
สิ่งที่พ่อทำทุกอย่างเนี่ยโกหกทั้งนั้น

พ่อชอบโกหกชอบแบบทำเป็นร้องห่มร้องไห้
ชอบดราม่า ทำแบบนี้หลายครั้งแล้ว
แต่ที่ผมทำร้ายพ่อ

เขาก็กราบคืนพ่ออย่างที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้

อ่า
เบื้องเบื้องเบื้องต้นนะครับก็ ฟอร์มขอโทษบีบน้ำตารอบ
นี่ก็รอบที่สองรอบที่สาม เอาทำตามที่พูดดิ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่
เลี้ยงดูผมมาแล้วก็ไม่ได้เลี้ยงส่งเสีย
ผมมาครับ ไม่เกี่ยวข้องกับความเป็นพ่อเลยไม่มีครับแต่ผมยินดีเข้ารับบำบัดครับยินดีเพราะว่าผมจะเข้ามาอยู่แล้วครับ

ค่ะยังไงก็พ่อแท้นะคะ
คือฝั่งพ่อเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้แจ้งความเรื่องทำร้ายอะไรเขานะที่วินรถตู้
ใช่คือพ่อบอกว่าไม่ได้ประสงค์จะดำเนินคดีเลย
เพียงแต่อยากได้ลูกชายกลับคืนมา

ลูกชายก็ตกลงจะไปบำบัดก็ดีใจแล้วแหละ
แต่ช็อตนี้เนี่ยมันสะเทือนใจ
ทีนี้ค่ะทางผู้กำกับการสนสุทธิสารพันตำรวจเอกเติมเผ่าสิริภูบาลก็บอกว่า
เบื้องต้นนำตัวลูกชายมาสอบปากคำ
ก็ยอมรับว่าเสพยาบ้าจริง
จากการตรวจปัสสาวะก็เป็นสีม่วงจริง
เขาก็ยอมรับเข้ารับการบำบัดนะคะ
ส่วนเหตุการณ์ในคลิปก็เป็นเพราะน่าจะเป็นอาการจากการเสพยาบ้า
ก็เลยควบคุมอารมณ์ไม่ได้พูดออกมาแบบไม่ยั้งคิด
ไม่คิดถึงความรู้สึกของคนเป็นพ่อ
แล้วก็ทั้งคู่ให้ข้อมูลกับตำรวจที่ไม่ตรงกัน
อย่าไปเสพเลยเมื่อเสพกันมาปั๊บเนี่ย
ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยคิดไม่ดีขนาดพ่อ
บังเกิดก้าวที่เกิดขึ้นมาเนี่ยก็คิดไม่ดีได้
แต่มันก็จะมีอารมณ์ดีอยู่ในนั้นด้วย
ก็อย่างเมื่อกี้เนี่ยเขาก็ยอมรับผิด
แล้วก็ก้มลงกราบพ่อเขาก็ถือว่าอารมณ์คนเราเนี่ย
เวลาเสพเข้าไปแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเขานะครับ
มันก็เลยเกิดปัญหาขึ้นอย่างนี้ครับ
เขาก็ยอมจะไปบำบัดนะนะ ใช่ค่ะก็เห็นถึงผลพวงของยาเสพติดจริงๆ
คือเอาล่ะเรื่องพ่อลูกเดี๋ยวถ้าบำบัดแล้วดีขึ้น
เขาคงได้ปรับความเข้าใจได้คุยอะไรกันอีกครั้งหนึ่งนะ
แต่ไหนก็ไหนเนี่ยตำรวจก็ต้องขยายผลไปด้วย
ไอ้ เอเย่นรายไหนแก๊งไหนที่มันขายยาบ้าให้เขาเนี่ย
เขาเสพจนเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ว่าจับคนเสพไปบำบัดแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าเดี๋ยวตำรวจเขาสืบต่อ สืบต่อว่าไปซื้อมาจากใครใครเป็นคนขายยาบ้าไปซื้อมาจาก ค่ะ อืม
ตรงไหนอะไรยังไง ก็ต้องขยายผลในทุกลักษณะเหตุการณ์ที่เป็นคดียาเสพติดนะคะ
ให้ถึงต้นต่อของยาเสพติดอะครับอืม